พาคุณผู้ชมลงใต้ไปที่จังหวัดสงขลาไปดูเหตุยิงกันตายกันหน่อยนะคะ
แล้วก็คนก่อเหตุกับผู้ตายไม่ใช่ใครอื่นไกลก็เป็นญาตินี่แหละค่ะ
แล้วปรากฏว่าสาเหตุมันเรื่องขี้หมาเรื่องเล็กมาก
กลายเป็นน้ำพึ่งหยดเดียวเรื่องราวบานปลายจนกระทั่งฆ่าแกล้งกันได้ค่ะ
มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะผู้ตายก็คือนายธิรพลหมัดเกษมอายุยี่สิบสามปี
เป็นนุ่มโรงงานนะคะถูกอีกคนหนึ่งคือนายวิรัตจันอิอายุสามสิบสองปี
เป็นญาติกันนั่นแหละค่ะดักยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
รัวเลยใช้คำนี้เพราะยิงไปทั้งหมดสิบสี่นัด
จนกระทั่งนายธีรพลเนี่ยเสียชีวิตจุดเกิดเหตุก็คือบนถนนหน้าบ้าน
อำเภอจนะจังหวัดสงขลาเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้
แล้วเกิดขึ้นที่หน้าบ้านของผู้ตายอะค่ะ ทีนี้วันนี้ค่ะ
ญาติพามือปืนเนี่ยก็คือนายวีรัตน์ไปมอบตัวกับตำรวจที่

เจ้าตัวเองก็ยอมรับสารภาพนะคะว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
พ่อของนายวิรัติคนก่อเหตุพร้อมกับญาติ
ตอนนี้ฝากขอโทษไปยังฝ่ายญาติของผู้ตายที่ก่อเหตุนี้ขึ้น
จริงทั้งสองก็เป็นญาติกันนี่แหละค่ะ
บ้านก็อยู่ใกล้กันเนี่ยห่างไปเดินได้สักประมาณห้าร้อยเมตร
สาเหตุคุณผู้ชมน่าสนใจมาก
มันเรื่องขี้หมาแต่มันกลายเป็นยิงกันตายได้
สาเหตุก็เพราะว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา
มีการทำบุญที่บ้านของนายวีรัตน์ก็คือคนก่อเหตุเป็นมือยิงเนี่ยนะคะ
นายวิรัตเนี่ยโทรศัพท์ไปชวนนายธีรพลคนตายบอกว่ามากินข้าวกันไหมที่บ้านทำบุญ
แต่ปรากฏว่านายธีรพลบอกว่าไม่ว่างติดธุระที่อำเภอหัดใหญ่
นายธีรพลบอกว่าช่วยตักแกงไว้ให้หน่อย
นายวิรัติค่ะคนชวนพูดในลักษณะบอกว่าถ้าจะกินก็ให้มาตักเองรำคาญ
นี่แหละค่ะเท่านั้นแหละค่ะแค่นี้บอกให้ตักแกงแต่อีกฝ่ายบอกมาตักเอง
กลายเป็นเรื่องขึ้นมาเพราะต่างฝ่ายต่างไม่พอใจซึ่งกันและกัน
เลยบอกว่ามันเป็นน้ำพึ่งหยดเดียวจริงนะคะ
ต่อมาผู้ตายก็เข้าไปสอบถามมือยิง
เรื่องที่พูดจาไม่เข้าหูจนกระทั่งทั้งสองมีปากเสียงชกต่อยกัน
ตอนนั้นญาติก็มาห้ามปลามนะแต่นายวิรัตยังอาฆาตแค้น
ยังอาฆาตแค้นบอกให้ระวังตัวเอาไว้เถอะ ทำให้ฝ่ายคนตายเนี่ยกลัว
ก็เลยไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่โรงพักควรมีดไว้เป็นหลักฐาน
สุดท้ายวันที่หกกรกฎาคมค่ะก็มาเกิดเหตุสลดนี้ขึ้น
คุณผู้ชมฟังเสียงคุณพ่อของคนตายหน่อยค่ะ
คุณพ่อบอกว่าก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะตอนนี้พนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหา
กับนายวิรัตคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแต่ไม่ได้นำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนนะคะ
เนื่องจากว่าอาจจะเกิดความวุ่นวายขึ้นค่ะ